เฮ้ยก๊อฟดูอนุญาตป่ะ จะร้องเพลงอะไรดีเนี่ย
เกี่ยวกับตรุษจีนแต่อยากร้องเพลงคนอกหักพักบ้านนี้

อยากปากป้ายแฟนแขวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า

ประกาศให้คนรู้ว่าบ้านนี้นะมีชายอกหัก

แต่ก็คนมีคนสมหวังคนเดียว
ทำไมทีมงานรู้ใจก๊อฟล่ะ
นี่เมื่อวานนี้จะบอกว่าตอนที่ปิดหีบแล้วนะ
ปิดหีบยังไม่ได้นับเลยอะผลคะแนนนะคะ
รู้ไหมคะนักข่าวในพื้นที่บอกว่าคุณศิระบอกว่ามั่นใจมาก
ชนะแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์คะแนนเนี่ย
อัพแต่ตอนแถลงค่ะตอนทุ่มหนึ่งพอรู้ผลเริ่มจะเป็นทางการแล้ว
อันนี้เป็นทางการในกรณีที่กรกตไม่ได้รับรองนะคะ
คือทานโทษนะคะแพ้รับคาบใช้คำนี้เลย

ไม่ถึงหมื่นเจ็ดพันกว่าคะแนนคุณผู้ชม
ตอนคุณศิระชนะตอนนู้นนะมันสามหมื่นสี่หมื่นคะแนนมั้ง

ไฟดับตอนนับนะยังเป็นคดีกันอยู่เลยนะ

การเลือกตั้งซ่อมเขตเก้าจตุจักรหลักสี่
หลายคนเนี่ยโฟกัสจับตามากเลยนะคะ

คือพอเห็นผลคะแนนแล้วมันสามารถที่จะ
ทำนายทายทักหรือคาดการณ์
ไปสำหรับการเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้าได้หรือเปล่า

ข้างผมเนี่ย
คุณผู้ชมอยากให้ดูคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ

สำหรับการเลือกตั้งซ่อมเขตเก้าจตุจักรหลักสี่

ที่หนึ่งค่ะเบอร์สามคุณสุรชาติเทียนทอง

ตามมาด้วยคุณเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณนะคะ
เบอร์หกของพักเก้าไกลนะคะเห็นไหมคะ
แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์มากสุดเลยนะคะเชื่อไหม
คุณเพชรเนี่ยคือทันโทษนะคะตอนทำโพลเนี่ยไม่ติดโพลเลยนะคะผลโพลเลยเนี่ย

แล้วสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากสำหรับการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้คืออะไรรู้ไหมคะ อะไรครับ

คุณเพชรการุณพลซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าอยู่ฝั่งประชาธิปไตย
แล้วพักนี้เขาเบอร์หนึ่งเลยในเรื่องของการชูนโยบายปฏิรูปกองทัพ
แต่ด้านไปชนะในหน่วยเลือกตั้งหน่วยที่สิบซึ่งเป็นหน่วยทหาร

รองมาด้วยตามมาด้วยอันดับที่สามค่ะอันดับที่
คุณอัธวิทย์สุวรรณภักดีพักกล้าเออพักกล้านี่เข้ามาแรง
แต่ว่าประชาธิปัตย์ไม่ได้ส่งไงไม่ตัดคะแนนกันเองนะคะ
ได้ไป สองหมื่นสี่สิบเจ็ด คะแนนอันดับที่สี่นี่ไงก๊อฟคนอกหักพักบ้านนี้
มาดามหลีคุณสรรรัฐเจนจาคะจากภักดิ์พลังประชารัฐได้ไป เจ็ดพันเก้าร้อย กับ หก คะแนน
ไม่ถึงฝันนะคะแล้วยังไงต่อนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้มาดูว่าที่สสป้ายแดงแห่งหลักสี่จตุจักรกันหน่อยนะคะคุณอ๊อฟสุรชาติเทียนทองค่ะ
หลังจากที่อ่านี่นะคะเข้าพักเลยเข้าพักเพื่อไทยเลยเมื่อวานนี้นักข่าวไปดักรอกันเต็มเลยนะคะ
ปุ๊บโอ้โหแฟลชปุ๊บปรับเลยตอนนั้นตอนมืดแล้ว
เข้าพักมาค่ะคุณผู้ชมแถลงข่าว
ขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่ประชาชนไว้วางใจ
เลือกตั้งให้เขากลับมาเป็นสอสออีกครั้งหนึ่ง
ครั้งก่อนแพ้ไง ใช่ไหมคะแพ้เดี๋ยวนะคุณอ๊อฟ ครับ
จากขอบคุณทุกคะแนนเสียงแล้ว
คุณอ๊อฟอย่าลืมขอบคุณผู้ชายคนนี้
ที่ทำให้มีการเลือกตั้งซ่อมจำได้ไหม
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมีย เวท อ๋อ ที่ที่ที่เขาร้องเรียนคุณศิระไง
ใช่คุณศิระตอนนั้นที่บอกว่าขาดคุณสมบัติการเป็นสอสอ
ที่มีคดีช่อโกงขาดคุณสมบัติปุ๊บต้องเลือกตั้งซ่อมใหม่
อย่าลืมไปขอบคุณคุณเสรีพิสุทธิ์ด้วยนะคะ
ทีนี้คุณสุรชาติเขาบอกว่าให้คำมั่นสัญญา
ให้คำมั่นสัญญาน่าสนใจมากประเด็นที่เขาพูดนี่ค่ะ
จะเป็นผู้แทนราษดรของทุกคนทั้งคนที่เลือกผมและคนที่ไม่เลือกผม
ผมจะรับใช้ทุกคนอย่างเท่าเทียมกันและทั่วถึง ให้สุดกำลังความสามารถ
ในสภาและนอกสภา
เมื่อวานเขาไปหาคุณแม่เขาก้มกราบคุณแม่เขาร้องไห้ทั้งตัวเขาและคุณแม่เลยนะ
แล้วรู้ไหมคะว่านี่ คุณอ๊อฟเนี่ยตอนที่ขึ้นเวทีปราศัย นี่ไง
ก่อนที่จะลงคะแนนเมื่อวานเนี่ยนะคะประโยคที่เขาพูดเขาบอกว่าเขาเนี่ยเดินทางการเมืองมาสิบเจ็ดปี
เขาไม่เคยเสียน้ำตาให้กับวงการการเมืองเลย สามปีที่แล้วที่เขาพ่ายแพ้ให้กับคุณศิระเจนจาคะ อืม
ครั้งนั้นที่เสียน้ำตาเขาบอกว่าเสียน้ำตาไม่ใช่เพราะความอ่อนแอ
แต่เสียน้ำตาที่คือคนที่เป็นกำลังใจแฟนคลับเขาเขาก็เสียน้ำตา
ก็เสียใจที่เขาไม่ได้กลับเข้าสภาในฐานะสอสอครั้งนั้นแต่ครั้งนี้กลับมาทวงแล้วนะคะ
ทวงบันลังกลับไปได้แล้วค่ะนี่นะคะอ่านี่คุณอ๊อฟนะคะคุณสุรชาติเทียนทอง
ตาผู้ชนะ อ่าทีนี้คนอกหักพักบ้านนี้ใครล่ะอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมมาดูหน่อยนะคะพักพลังประชารัฐนี่ตอนที่เขาแถลงเนี่ย
สักประมาณทุ่มหนึ่งเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้ผลแล้วนะคะแถลงยอมรับความพ่ายแพ้นะคะ
คุณผู้ชมมาดามหลีบอกว่าขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มีให้
พร้อมกับยินดีกับผู้ชนะทีนี้นักข่าวแหมพยายามดูว่าเอ๊ะ
แถลงยอมรับผลการตัดสินใจของประชาชนนักข่าวเราก็เหลือเกินจริงๆ
ยิงคำถามคำถามคืออะไรรู้ไหมคะ แหมมันไปสะกิดใจเหลือเกินนะคะ ว่า
ที่แพ้ไม่เห็นฝุ่นเนี่ยสาเหตุมาจากอะไร
ถามคุณศิระที่แพ้ไม่เห็นฝุ่นเนี่ยสาเหตุเกิดมาจากอะไร
คุณศิราบอกว่าก็อยู่ที่การตัดสินใจของประชาชนนะคะ
ทีนี้ถามต่อว่าได้คุยกับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหรือยัง
หัวหน้าพักพลังประชารัฐบอกว่าอ๋อโทรไปแล้วโทรไปแล้วนะคะ
ท่านบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่

แต่ว่าคุณศิรานี่เขาถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนี่กี่ปีนะคะ

นะคะไปเล่นการเมืองอีกทีนั่นคือตะบันหมากแล้วอะ
ใช่นะคะแต่คุณผู้ชม ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าสสพยา
จู่ก็โพสต์ข้อความน่าสนใจมากหลังจากที่ทราบผลการเลือกตั้ง
คือรู้แล้วแหละว่าใครชนะ รู้ไหมคะว่าคุณธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยโพสต์ว่าอะไร

ใช่พี่ลองลองถอดความนะลองถอดความดูภาษาไทยเนี่ยเข้าใจได้
ผมดีใจมากครับที่เห็นพี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้ง
นี่คือประชาธิปไตยแต่ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
แปลว่าอะไรศัตรูของศัตรูคือมิตรแท้
ศัตรูของศัตรูคือเพื่อนของฉัน
ศัตรูของศัตรูคือมิตรแท้พี่ถอดความหน่อย
โพสต์อย่างนี้มันสั่นไปถึงสภาเลยนะทำเป็นเล่นนะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมถึงบอกว่าการเมืองหลังจากนี้
น่าจับตามากเลยนะคะเพราะ ไม่มีมิตรแท้และศัตรู
ถาวรในทางการเมืองทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนะคะ
อนาคตเราอาจจะเห็นเพื่อไทยรวมกับพรรคพลังประชารัฐก็เป็นไปได้
ส่วนท่าทีของพักเก้าไกลคุณพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักนะคะ
มาพร้อมกับคุณเพชรนี่ค่ะกล่าวขอบคุณนะคะ
บอกว่าแม้จะไม่ชนะแต่ก็ถือว่าพักเดินมาถูกทางแล้ว
สร้างความเซอร์ไพรส์ก็คือเราชนะในหน่วยการเลือกตั้งของค่ายทหาร
ก็คือหน่วยที่สิบนั่นเองนะคะแล้วก็ชนะมาเยอะด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคือพักนี้เขาชูนโยบายปฏิรูปกองทัพ
แต่ชนะในเขตหน่วยทหาร ตีความได้ยังไงบ้าง
ก็ถือว่าเปิดตัวได้อย่างเขาเรียกอะไรอะถ้า
ถ้าดูชื่อฉันทางการเมืองเป็นรองอะ
แต่เปิดตัวได้อย่างใช้ได้เลยนะ

สามนะตอนนั้นใช้ชื่ออนาคตใหม่ตอนนี้ก้าวไกล
แต่มาครั้งนี้นี่พังงาดขึ้นที่สองต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะคะ
ไม่ธรรมดาเพราะอะไรเพราะว่าเพื่อไทยเอง
ซึ่งอยู่ฝั่งประชาธิปไตยเขาลงด้วย
อย่างพักกล้าเนี่ยต้องยอมรับว่าประชาธิปัตย์ไม่ได้ลงแข่ง

นี่ถือว่าเป็นสัญญาณอันตรายของพักพลังประชารัฐ
หรือพักที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์หรือเปล่า
คำถามตัวโตเพราะเอาจริง
ไปรวมคะแนนของพักที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์
ยังไม่ได้เท่ากับสองพักนี้รวมกันเลย
ใช่ไหมคะ สงสัยเขตนี้เลือกตั้งใหญ่น่าจะมันละ นี่ไงนี่ไง

ก็คึกคักนะฮะคนก็ตื่นตัว

ก็ผลออกมาทุกคนก็น่าจะพอใจแหละ
ประเด็นสองประเด็นหลักนะคะ
พรรคพลังประชารัฐแพ้ยับเยิน อืม
พรรคก้าวไกลที่สนับสนุนการปฏิรูปกองทัพ
ชนะในหน่วยการเลือกตั้งของทหาร
อันนี้น่าจับตามากนะคะ
ดีใจที่เห็นประชาธิปไตยได้กลับมาเดินหน้าอีกครั้งหนึ่ง
รอว่าการเลือกตั้งใหญ่จะเป็นอย่างไร